ข่าว บันเทิง ไม่ใช่ข่าวเนี่ยแหละ

นี่เลยบันเทิงของเรา
พอร์ตพูดชัดเกรทเป็นแฟน

กับพอร์ตเป็นเพื่อนกัน

คบกับเกรสซึ่งเป็นน้องของคุณกิฟต์

ในระหว่างนั้นเนี่ยคือพอร์ตกับเกรทเนี่ยเขามีปัญหาทะเลาะกันมีเลิกมีอะไรอย่างนี้
พี่สาวก็เลย หล่อนลองฟังอีเซียมเล่าสิอะอีเซียมเล่า
เซียมเขากินกันตอนไหนอะไรยังไงเป็นเพื่อนกันอยู่
มีคนเข้ามาเม้นต์ในในพวกเรานะว่าอะไรอะไรก็ถามแองจี้นั่งอยู่ทำไมกันเนี่ย
ก็คือคู่นี้พี่พอร์ตเนี่ยเขาก็เป็น
เป็นแฟนกับน้องเป็นแฟนกับน้องเกรทก่อน

แต่หลังคือตอนแรกเขาไม่ยอมรับว่าเป็นแฟนกันแล้วแบบ

ทำไมไม่เปิดตัวสักทีว่าเป็นแฟนน้องฉันนั่นนี่นั่นผู้ชายแบบนี้

ชิปก็เฮ้ดีใจมากแล้วเลิกกันละ

อย่างนี้ไม่อย่าไปเอาเลยนั่นก็ใส่ความกันไปเรื่อย
สุดท้ายเขาก็กลับมาคบกัน

ตามสำนวนที่ว่าเลือดข้นกว่าน้ำใช่ไหมคะ
เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ ตัดพี่ตัดน้องเหรอ เขา

คือกิ๊บเขาก็ไม่พูดไง

แต่พอร์ตเนี่ยตอนนี้เขาออกมาบอกชัดเจน
ในสถานะของเขากับคุณเกรสนะคะว่าเขาเป็นแฟน
ก็คือเขายอมรับว่าเขาคบกัน

ว่ากรณีที่อดีตเพื่อนคุณกิฟต์ออลีน
ประกาศตัดขาดเกรทน้องสาวตัวเอง

เขาว่ายังไงเขาบอกว่าล่าสุดกิฟต์

เขาบอกเอาเหรอเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
เรื่องนี้ผมไม่พูดดีกว่าเหนื่อย
ราคาสั่ง ผมไม่รู้ยังไงเพราะว่าไม่ได้คุยกัน
เกรทเป็นคนกลางลำบากใจไหมคนหนึ่งก็พี่คนนึงก็แฟน
อันนี้ก็สำคัญนะจริงสงสารน้องมากกว่า
อยากให้คุยกันเนอะมันเป็นเรื่องของครอบครัวเราไม่ยุ่งดีกว่า
เขาพูดถึงพี่สาวให้เราฟังไหมไม่ค่อย
จริงแล้วผมขี้เกียจพูดอะไรเยอะเดี๋ยวเข้าตัว
เขาก็ถามว่าให้กำลังใจเกรสไหม
บอกจริงเราก็ให้กำลังใจนะเราก็อยู่ข้างเขา
ไม่ได้พูดอะไรมากเนอะไม่พูดอะไรมาก
มันเป็นเรื่องของการทำงานมากกว่าคุณพอร์ตบอกนะคะ

ผมว่าเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่คนคิดมากกว่า
ผมไม่ห้ามหรอกว่าจะคิดยังไง
น้อยใจเรื่องอะไรถามคุณพอร์ตเลย
เรื่องงานปกติครับบางทีเข้าใจฟิลไหมครับ

แล้วเขาก็แท็กไปที่คุณเกรสด้วย อุ้ยตาย
เขาก็บอกว่าก็นี่คือแท็กไปที่แฟนเขาไง
ก็คือเปิดตัวชัดเจนเปิดตัวชัดเจน
พี่เขาชื่อกิฟต์คนมองว่าสวีทกันมาก
ช่วงนี้เขาบอกว่าเจอกันบ่อยมั่นใจใช่ไหม

เรามีช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่าถามตรงเลยนักข่าวก็อืม
ผมโปรโมชั่นตลอดไปครับ

เรียกแฟนได้หรือยังก็เหมือนอย่างนั้นนะครับ
ทำไมคำว่าแฟนกับคนรักมันต่างกันตรงไหน

ค่อยได้ไปไหนเพราะว่าโดน ผอม เมาอีก
หอมหอมหล่อยัง รอหน้าเล็กแล้ว ตัวเล็กลงแล้วมันเป็นคนหน้าเล็กอยู่แล้ว

มีอุบัติเหตุเราออกกำลังไม่ได้